คุณผู้ชมส่งไลน์มานะคะบอกว่ารอติดตามข่าวน้องพาคินอยู่
ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วต้องบอกว่ายังไม่เจอนะคะ
นี่ผ่านมาเข้าวันที่เก้าแล้วค่ะก็ยังคงไม่เจอตัว
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาระดมกำลังกันกว่าสองร้อยนายนะคะ
ค้นหาน้องพาคินทางบกก็ดีทางน้ำก็ดี
ค้นหาในสี่พื้นที่หลักแล้วก็รวมถึงท่อลอดทางน้ำทุกจุดอย่างละเอียดด้วย
แต่เขาบอกว่ามันมีอุปสรรคก็คือขยะมันเยอะมาก
เจ้าหน้าที่ไม่สามารถมุดเข้าไปดูได้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกอัชวินบุญธรรมเจริญ
ผู้กำกับการสพท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
ระดมกำลังเจ้าหน้าที่กว่า สองร้อย นาย เพื่อกระจายกำลังค้นหาน้องพาคินอีกครั้งนะคะ
หลังจากที่น้องหายตัวออกไปจากบ้านในวันที่หนึ่งเมษายน
ชุดแรกแปดนายเริ่มค้นหาตั้งแต่แปดโมงเช้าค่ะไล่ตั้งแต่หน้าบ้านของน้องพาคิน
เดินเรียงหน้ากระดานค้นหาไปจนถึงประตูระบายน้ำจุดแรกระยะทางเนี่ยสามกิโลเมตร
จากนั้นก็ผลัดเปลี่ยนทีมเจ้าหน้าที่ชุดที่สองลงไปค้นหาต่อ
ก็หากันตลอดแนวทางน้ำในคลองชลประธานหลังกรมชลประธานปิดประตูน้ำ
ให้ระดับน้ำค่อยลดลงเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ
ตอนนี้ระดับน้ำช่วงเช้าเนี่ยมันลดลงเหลือประมาณสักห้าสิบเซนติเมตรละ
จากนี้มีการขอกำลังจากอาสาสมัครกู้ภัยทีมปฏิบัติการใต้น้ำ
มูลนิธิสว่างสรรเพชยธรรมสถานเข้าสำรวจบริเวณท่อลอดช่วงถนนเพชรเกษม
ในเขตบ้านท่ากระเทียมในอำเภอท่ายาง แล้วก็ท่อลอดช่วงถนนเพชรเกษมในเขตอำเภอบ้านลาด
ซึ่งสองจุดนี้เนี่ยตำรวจสงสัยว่าเด็กอาจจะไปติดอยู่ก็ได้ แต่มันมีอุปสรรคอยู่ค่ะ คือ หนึ่ง ระดับน้ำเนี่ยมันสูงกว่า สอง เมตร และ สอง มีขยะอุดตันอยู่เยอะมาก
เพราะฉะนั้นการจะดำน้ำลงไปค้นหามีความเสี่ยงกับเจ้าหน้าที่สูงมาก ต้องแก้ปัญหาด้วยการนำขยะออกมาจากท่อลอดให้ได้ซะก่อนค่ะ
เป็นจุดที่น่าสงสัยที่ว่ามันเป็น ทางลอดนั่งของน้ำของท่ากระเทียม เป็นของท้องช้างต้องจุดนี้เอาขยะออกมาแล้วต้องใช้ชุดประดาน้ำมุดเข้าไปครับ
เป็นคลองที่ข้างในท่อไม่มีอากาศหายใจ อันตรายมากครับ ส่วนของกลิ่นนะก็จะเป็นพวกกลิ่นอับกลิ่นอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าส่วนของกลิ่นกลิ่นอ่าคล้ายๆเหมือนเป็นศพอะไรเงี้ยไม่มีไหมไม่มีครับ
ซึ่งการค้นหาเมื่อวานนี้ก็ยังคงไร้วี่แววของน้องพาคินนะคะ เจ้าหน้าที่ยุติปฏิบัติการเวลา หกโมงเย็นค่ะ และวันนี้จะมีการระดมกำลังค้นหาภาคพื้นดินกันอีกครั้ง
ซึ่งครอบครัวน้องพาคินตลอดทั้งวันไม่มีใครออกไปดูการทำงานเจ้าหน้าที่เลยนะคะ แม่เด็กเองก็ไม่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรด้วย แต่ก็มีบางช่วงที่มีสีหน้าเคร่งเครียด แล้วก็ตะโกนขอร้องให้ชาวบ้านที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยออกไปจากบริเวณบ้านซะค่ะ